ว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาแห่ไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปชมน้ำทะเลแล้วมันแปลกยังไง
เพราะว่าตอนนี้น้ำทะเลที่ชายหาดหัวหิน
มันเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้

มันไม่ใช่แบบเขียวมรกฏใสไม่ใช่
อันนี้เป็นเขียวแบบเขียวเข้มเลยอะ

เอาไปดูกันหน่อยอันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคิริคันนะคะ
น้ำทะเลบริเวณชายหาดหัวหินนะคะมีสภาพอย่างที่เห็น
ตั้งแต่บริเวณท่าเทียบเรือสะพานปลา

แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเบื้องต้นตรวจสอบแล้ว
ยังไม่มีปลามาลอยตายแต่อย่างใดนะคะ

เขาบอกว่าเห็นแบบนี้เขาไม่กล้าลงเล่นน้ำนะคะ
แต่ว่าบางคนเนี่ยต่อให้ไม่กล้าลงเล่นน้ำ

เพราะว่าบางคนเขาไม่เคยเห็นมาก่อน อ่า ค่ะ
น้ำทะเลสีเขียวแบบนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคน
บางทีเคยได้ดูข่าวก็น่าจะพอรู้กันบ้างแล้วว่า
มันเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินะคะ

มันไม่ได้เป็นอันตรายต่อผู้ที่ลงเล่นน้ำทะเล

แต่มันจะไม่อยู่นานหรอกค่ะนะคะไม่ต้องกลัว
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีลมทะเลพัดแรง

ก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ